เกดอพริก
เอ

สด

ถ้าฉันเอ็กเอ็กเอ็กมันคงจะไม่น่าฟังสักเท่าไหร่
สวัสดีวันพฤหัสบดี

หกโมงถึงเจ็ดโมงเจอเราได้แน่นอนนะคะ

งจี้หล่อนไม่ได้ใส่หัวใส่หางอะไรเข้าเหรอวะเนี่ย

คอลเลคชั่นเพราะช่วงนี้คอลเลคชั่นหน้าหนาวกำลังมา อ๋อ อ๋อกำลังจะทำ

คืนใครเจอฝนถล่มบ้านน้ำท่วมรถติดยังไง
ส่งมาหาเราได้เลยจะได้รู้ด้วย
เราจะอยู่กับคุณตอนหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมง

เมื่อวานที่เราบอกว่าฝนตกกันหนักแล้วเนี่ย

วันนี้เราจะเจอฝนอย่างนี้อีกสักระยะหนึ่งนะฮะ

เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเตรียมตัวกันพอสมควรเกี่ยวกับ

มาดูหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ดีกว่า
พาดหัวใหญ่โตกันเลยทีเดียวนะคะ

นากุ้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ลุกป่าสงวน
โดยมีนายรัชชัยพรพาหัวหน้าชุดปฏิบัติการฉลามขาว
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ
กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมกว่า หนึ่งร้อย นาย
ส่วนที่กำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ท่าเทียบเรือ
บ้านอ่างกระป๋องตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงอะนะคะ

โดยมีนายอนันต์สว่างสวัยเป็นผู้จัดการท่าเทียบเรือ
ให้การต้อนรับนำไปตรวจสอบ ต้องบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเป็นการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการตรวจสอบเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแต่ไม่มีความแน่ชัดค่ะ วันนี้ก็เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบ
รังวัดบริเวณที่เป็นนากุ้งและบริเวณท่าเทียบเรือ ในพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในเขตป่าสงวน สี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะ
และอยู่ในเขตป่าพรบสิบสองอยู่ในเขตเจ้าท่าอนุญาต
และคาบเกี่ยวกับเขตป่าสงวนอีกจำนวน สิบสอง ไร่
แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารเป็นโฉนดเจ็ดแปลง
นสสามอีกหนึ่งแปลงพื้นที่ห้าสิบแปดไร่สิบเก้าตารางวา
รวมพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามไร่สิบเก้าตารางวา
ต้องบอกว่านายรัชชัยก็คือกรมทรัพยากรทางทะเลนะคะ
ปฏิบัติการฉลามขาวเข้าไปตรวจสอบ
เขาบอกว่าเป็นพื้นที่บุกรุกเขตป่าสงวนและป่าพรบป่าไม้สองสี่
กรมป่าไม้หลังจากตรวจรังวัดแล้วเนี่ยจะยื่นส่งฟ้องนะคะ
ส่งฟ้องส่งฟ้องศาล
โดยเพื่อดำเนินคดีต่อไปซึ่งนายอนันต์เองก็ยอมรับว่าเป็นผู้ครอบครองพื้นที่
แล้วก็ท่าเทียบเรือตลอดจนแปลงนากุ้งทั้งหมดเลย
โดยการตรวจยึดในครั้งนี้ได้แจ้งให้นายอนันต์รับทราบข้อเก่าหาว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย
ครอบครองจะต้องลื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างแล้วก็หยุดกิจการในเขตบุกรุก
แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ได้บอกให้ยุติตอนนี้เพราะว่าเข้าใจว่าทุกอย่างยังมีการเลี้ยงกุ้ง
ยังมีทุกอย่างอยู่ก็คืออยู่ในรูปของคดีจะเป็นการส่งฟ้องสารต่อไป
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นช่วงนี้เขาจะบุกลุกกันเหมือนกันว่าใครบุกป่าสงวนหรืออะไรมีการตรวจกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวกันเยอะ

ไม่มีเลยฮะที่ดินไม่เคยมีเหลือแล้ว
ไม่เคยมี ทำไมอะ

ยังไม่มี ไม่ขายก็เก็บ ตกใจด้วยว่าขายไปหมดแล้วอะไร
เอออะนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะฮะเป็นการแบบว่าจัดสรรการที่ไปลุกที่นู่นลุกที่นี่นั่น
นี่นั่นต่างนานาอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่กำลังจะจัดการส่อโกงนะฮะ
รองนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ
เพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ร่วมกับหน่วยตรวจสอบพร้อมเรื่องปราตกฐา
เรื่องการกระจายอำนาจกับการตรวจสอบการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

คือ ข้าราชการทั้งหลายที่เวลาทำงานต่างๆนานาเนี่ยเวลาจะทำงานอะไรต่ออะไรเนี่ย
เขาก็จะมีแบบว่าพวกซองต่างที่มีตาครุฑอยู่ใช่ไหม ค่ะ
เพื่อจะเป็นการทำให้รู้ว่านี่เป็นงานของทางราชการ
แต่ผู้ที่ทำงานบางคนใช้ซองไปในเรื่องอื่น

ใส่ของอะไรที่มันแบบว่าไม่ใช่เป็นของทางราชการ
อาจจะใส่มือถือให้กันอะไรอย่างนี้
ซึ่งเป็นไม่ต้องตกใจหรอก

นี่ก็กำลังจะเคลียร์ จะเคลียร์แล้วเหรอ

กับอย่างเวลามาทำงานเนี่ยพูดกันง่าย
ทุกคนเนี่ยก็ใช้ไฟของหลวง
โดยการหนึ่งเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตนู่น
ที่นี่อะไรเนี่ยซึ่งเป็นไฟหลวงด้วยกันทั้งสิ้น
เรื่องราวแบบนี้เดี๋ยวจะมีการเคลียร์ทั้งหมดทั้งปวงเลยทีเดียวเชียว
คือหมายถึงคุณจะบอกว่าถ้าเป็นข้าราชการ
วันนี้คุณเอาโทรศัพท์มาชาร์จในที่ทำงาน

คือการใช้ไฟของหลวงถือว่าผิดแล้ว
หรือแม้กระทั่งซองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเอก
เอกสารอย่างนี้ต่างนานาที่ใช้ในทางราชการ
เอาไปใช้ในเรื่องของส่วนตัวก็ผิด
เข้าใจคำนี้ไหมอีกไม่นานเนี่ยพรบนี้จะจัดซื้อจัดจ้าง
พรบวินัยการเงินและก็การคลัง
พรบว่าด้วยการขัดกันของผลประโยชน์ส่วนตน
แล้วก็ผลประโยชน์ส่วนรวมที่กำลังจะออกมาใช้
กับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนซึ่งเข้มงวดมาก
ทั้งนี้เรื่องอะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้
ใครที่จะเริ่มโครงการที่มีผลประโยชน์ส่วนตัวแอบแฝงนั้น
คนต้องคิดกันนั้นให้หนักเลยทีเดียว
แล้วก็เริ่มผิดทั้งคนต้นคิดและผิดต่อมาจากทุกคน
จนมาถึงคณะรัฐมนตรีกันเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้น มีอยู่กี่คนรู้ไหม มีอยู่แปดสิบคนเลยนะประมาณนี้ ขึ้นไปถึงนู่นเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้คือการใช้ไฟหลวงเองคุณก็ต้องคิดแล้วเหมือนกัน

เพราะคนไทยตอนนี้มันกลายเป็นสังคมหมายว่าเราติดการชาร์จโทรศัพท์
เราไปที่ไหนก็แล้วแต่สายชาร์จจะต้องมี
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณไปใช้ไฟหลวงไปสถานที่ราชการไปชาร์จไฟหลวง
คุณถือว่าผิด อันนี้ก็เป็นความรู้ที่จะต้องรู้กันแล้วเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะรวมไปถึงเจ้าพนักงานทุกคน
พนักงานด้วย ทุกคน
เขาบอกลามไปถึงรัฐมนตรีเหรอฮะใช่ค่ะ
หมายถึงว่ารัฐมนตรีจะเข้ากระทรวงเข้าที่ทำงานปุ๊บ

เรื่องชาร์จโทรศัพท์เนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องรองนะ
แต่เรื่องที่แบบว่าเอาซองไปทำเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว

แต่ที่สำคัญสุดนั่นก็คือว่าการโกงกิน
เพราะฉะนั้นคือหมายถึงว่าเขาจะมาปราบปรามคอร์รัปชันนั่นแหละ
จะลื้อใหม่หมดเลยอยู่ไปอีกเลยค่ะยี่สิบปี
ใช่ไหมแล้วแบบฉันขอถามวันหนึ่งข้าราชการมันจะแชทอะไรกันนักกันหนา

จะแชทอะไรจะเมาส์อะไรกันไม่ทำงานเมาส์ไลน์ไลน์วันวันไลน์
ฉันเนี่ยอีแก่ทั้งหลายเนี่ยไลน์กันอยู่นั่นทั้งวัน

แก่แล้วมันก็ สรุปเนี่ยเธอรู้ไหมอีไลน์เนี่ยนะ แก้เหงานั่นแหละอย่าง
วัดแอปหรืออะไรเนี่ยอีแก่เนี่ยใช้เยอะสุด เพราะเป็น พอเล่นแล้วติดเลยใช่ไหมคะ เออมันเหงา ฉันก็ไม่ได้โก
หน้านั้นนานเปิดไปโอ้โหมันคุยอะไรกันเป็นร้อยเอาอย่างนี้

สุดชุนละมุนเลยประชาชนกว่า สองพัน คน

แห่แย่งพยานเจ็ดสีตามวันเกิด
ซึ่งพยันเนี่ยขนาดอยู่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว

นี่เป็นข่าวออนไลน์นะครับของท่านเจ้าคุณทงชัย
คุณรู้ไหมฮะด้วยจันเจ้าคุณทงชัยตอนนี้

แล้วก็ที่เลสเตอร์ถึงขั้นที่มหาวิทยาลัย

นะแต่เมื่อวานนี้อย่างที่เรารู้กันว่าเมื่อ

ถดถอยบ้างล่ะ

ต้องการฟื้นฟูหัวหินกันเกิดขึ้น

หัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบกิริขันเนี่ย
ท่านเจ้าคุณทงชัยหรือพระพรมมังคลาจารย์เนี่ย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานคร
เกจิชื่อดังเจ้าของตำนานพยันเลสเตอร์

มีพุทธศาสนิกชนชาวหัวหินกว่า สองพัน คน
ร่วมในพิธีเรียกได้ว่าจนแน่นสถานที่จัดงานเลย
งานครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นการทำบุญให้เมืองหัวหินด้วย

ก็มีการสวดมนต์การเสริมบารมี

แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนชาวหัวหิน

การสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว
ซึ่งขนาดนี้ภาครัฐนะครับแล้วก็เอกชนเนี่ย
ผนึกกำลังในการฟื้นฟูทั้งเศรษฐกิจสังคม

ให้กลับมาสวยงามสงบปลอดภัย
ที่ได้รับความนิยมในการมาพักผ่อนการท่องเที่ยว

หลังจากที่เกิดเหตุความไม่สงบในเมืองหัวหิน
มันลดลงไปเยอะทุกส่วนพยายามจะเอาฟื้นกลับมากัน
ในขณะนี้ทางผู้จัดงานเนี่ยเขาได้เตรียมผ้ายันมงคล
ซึ่งท่านเจ้าคุณทงชัยหรือพระพรมมังคลาจารย์เนี่ย
ได้เมตตาจารอัคระแล้วก็พุทธาพิเศษ
เป็นผ้ายันมงคลที่จัดทำขึ้นเนี่ยเจ็ดสีตามวันเกิด

สีตามวันเกิดนะฮะขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
โดยผ้ายันเนี่ยมีลักษณะเด่นคือตรงกลางเนี่ยเป็นยันพิชัยสงคราม

มียันแล้วก็อัคระมงคลล้อมรอบ สิบสอง ปีนักกษัตริย์นะฮะด้านล่างของยันพิชัยสงครามเนี่ย
ปนารายทรงคุดประทับราหู ก็จะแจกจ่ายให้ประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ยเก็บไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
พิธีสามชั่วโมงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
โอเคละตอนใกล้ๆจะจบพิธีสวดเสริฐ

ท่านเจ้าคุณทงชัยก็ดับเทียนชัยเท่านั้น
ปรากฏว่าประชาชนที่มาร่วมพิธีเนี่ย
คุณนึกออกไหมสายสินคุณเห็นไหมฮะ

ครูจนสายสินเนี่ยจะพังลงมา

แม้จะมีการบอกเฮ้ยหยุด

คนก็นึกว่าดับเทียนแล้วเนี่ยคงจะเสร็จพิธีแล้ว อืม
แค่นั้นแหละสายสินเขาก็ต้องโยงให้ทั่วงาน

เขาจะไปแย่งเอาสายสิน

เดี๋ยวนะคุณป้าคนนั้นทำไมใส่ชุดนักเรียน

เหรอเขามีคันถูย่าพอดี

พยายามจะหารูปรู้สึกที่

นี่แบบว่าไอ้เรื่องของการแย่งอะไรของอะไร

ฉันเห็นอยู่ประจำเลยนะ
แย่งกันแบบสุดฤทธิสุดเด็ดตอนนั้นไปไหว้พระราหูหรืออะไรก็ไม่รู้ของ หมอลักษณ์

งั้นในระหว่างรอนั้น แย่งกันสุดฤทธิ์
อันนั้นแย่งใช่ไหมคะอันนี้ทำไมไม่มีใครไปแย่งบ้างที่วัดใหญ่พุทธชินราช
เกิดฮือฮามากเลยนะคะเขาบอกว่ามีคนไปนามัศกาลพระพุทธชินราชวัดใหญ่ที่พิศนุโลก
เงยหน้าขึ้นไปมองบนหลังคาคุณผู้ชม
งูเหลือมตัวใหญ่เนี่ยรัดอยู่ที่โคนช่อใบรกาค่ะ
มีกระรอกน้อยคอยขู่ไล่กู้ภัยก็ไปช่วยกันจับนะคะ
หล่นลงมากลางวงต้องบอกว่าโอ้ทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
กระเจิงกันหมดวัดความยาวได้ต้องสี่เมตรหนักยี่สิบกิโลเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าสมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิศนุโลกเนี่ย
ก็รับแจ้งจากประชาชนว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยขึ้นไป
นอนขดตัวอยู่บนยอดใบรกาที่สาราพิบูลธรรม
ภายในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
หรือว่าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชอยู่ที่เมืองพิศนุโลก
หลังจากรับแจ้งก็นำชุดปฏิบัติการเข้าไปจับงู
ไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่เกิดเหตุก็พบนักท่องเที่ยวค่ะ
ที่เดินทางมากราบไห้หลวงพ่อพระพุทธชินราชกำลังแตกตื่น
ยืนมุงดูงูเหลือมขนาดใหญ่ที่เลื้อยหนีขึ้นไป
หลบซ่อนตัวอยู่บนใบรกาของสาราพิบูลธรรมเนี่ยนะคะ
ทราบว่างูเหลือมตัวดังกล่าวถูกกระรอก
ที่อยู่บนต้นไม้ใกล้กันส่งเสียงขู่

จนต้องเลื้อยขึ้นไปหนีขึ้นไปขดอยู่ที่ใบรกาหลังหลังคาสารา
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ปีนขึ้นไปพยายามใช้อุปกรณ์จับเนี่ยนะคะ
แต่ก็พลาดทำให้งูเหลือมล่วงตกลงมาที่พื้น
ซึ่งประชาชนที่ยืนดูอยู่ข้างล่างก็
ที่ลุ้นเอาใจช่วยก็ มาบอกว่าพี่ม้า

หมายความว่าไงฉันไม่ได้ คุณแม่ตื่นอยู่ใช่ไหมคะ
คุณแม่ดูงู อันนี้ก็ห้อยไปห้อย ดูงู
งูเช้า น่ากลัวน่ากลัว

แต่ที่มันตลกมากคือคนพอไปยืนมึงดู
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปพยายามจับใช่ไหมคะ
มันพลาดล่วงลงมาคนที่ยืนมุงพี่
คิดดูแตกกระเจิงค่ะ
คือวิ่งหนีกันไปแบบคนละทิศคนละทางก่อน
ที่มันจะเลื้อยหลบลงไปในท่อระบายน้ำใกล้เคียง

วัดเบื้องต้นเลยก็เป็นงูเหลือมเพศผู้
มีความยาว สี่ เมตร น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลนะคะ

ใช่สี่เมตรน้ำหนักยี่สิบกิโล
ช่วยกันมัดปากแล้วก็จับเข้าไป
พยายามเจอรูปแล้วแต่พยายามเปิดไม่ได้เมื่อกี้นี้
จริงช่วงนี้ฝนตกด้วย

นะฮะก็มีมีการเพนติ้งท่านเจ้าคุณธง

ขอให้บอกว่าเตรียมรับมือน้ำป่าไหลหลาก
คำถามหนึ่งว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพหรือเปล่า

ที่ต้องเตรียมรับมือกับฝนครั้งนี้
ค่ะว่ามาเลย เอาละฮะแน่นอนคำถามคำถามหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปติดติดตามต่อจากรายการของเราเนี่ยนะฮะก็ถามว่า
กรุงเทพหานครโอกาสที่น้ำจะท่วมมันมีขนาดไหนเดี๋ยวเราจะได้รู้คำตอบกัน
แต่แน่นอนว่า ยี่สิบเจ็ด จังหวัดทั้งอีสานตะวันออกแล้วก็ภาคกลางเนี่ย
เตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักสิ่งที่ตามมาคือน้ำป่าไหลหลากนะฮะ
แล้วก็ดินถล่มในระยะนี้คืออธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะ
เปิดเผยว่าจากการติดตามสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่า
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะฮะ
ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางเนี่ย
แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้น
แล้วก็ได้เคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างส่งผลให้บริเวณดังกล่าวเนี่ย
มีฝนตกหนักถึงหนักมาก
เมื่อวานเราคงจะได้รู้จักแล้วล่ะฮะว่าหนักมากเป็นยังไงนะฮะ
ถึงบางแห่งโดยกรมป้องกันเนี่ยจึงประสานยี่สิบเจ็ดจังหวัด
เราแบ่งอย่างนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
จังหวัดได้แก่ชัยภูมินครราชศรีมาหรือโคราช
บุรีรำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี

ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะหกจังหวัดนี้
ตามด้วยภาคตะวันออกเนี่ยสี่จังหวัดได้แก่ปราจินบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราด
ภาคกลาง สิบสี่ จังหวัดครับนครนายกราชบุรีสมุทรสาสมุทรสงคราม
สุพรรณบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาธนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา
นครปฐมเพชรบุรีและประจวบคีริขัน
ในขณะที่ภาคใต้สามจังหวัดที่ต้องระวังคือชุมพรระนองพังงา
รวมถึงศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่เสี่ยงภัย
ให้เตรียมพร้อมรับมือกับอุทธกภัยนะฮะน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่ม
ในขณะที่กรุงเทพมหานครปริมาณฝนจริงแล้ว
เขาบอกยังถือว่าถูกสูงอยู่ร้อยละแปดสิบ
โอ้โหฝนตกตลอดละแปดสิบเนี่ย
วันนี้ตั้งแต่เที่ยงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละแปดสิบกับมีฝนตกหนักบางแห่ง
อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
แต่สูงสุดอยู่ที่ไม่เกินสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียส
ประมาณสามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อากาศก็แบบเย็นๆ
ลมแปรปวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนจะออกจากบ้านดูรายการเราเนี่ย

ใช่เมื่อกี้มีไลน์ส่งมาบอกว่าทางภาคเหนือ

ว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพหรือเปล่า
เมื่อวานทางคุณทองเปลวกองจันทร์เนี่ย

แม้ปริมาณน้ำจากภาคเหนือเนี่ย
จะทำให้น้ำในรุ่มแม่น้ำเจ้าพญาสูงขึ้น
จะไม่เกิดปัญหาอุทธกภัยแน่นอน

ที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพญาชัยนาฏ
ยังอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้อยู่

เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือเปล่า

ท่วมแต่ว่าที่เธอบอกบ้างนุ่งบ้างนั่น

สงสัยพรุ่งนี้ได้นั่งเรือมาทำงานแล้วล่ะค่ะ

เมื่อกี้นี้ที่สมมุติใครดูรายการก่อนเข้า

พี่เห็นคนที่เขาฝากไข่คือสามสิบอัพ

ใช่ไหมเราก็ไม่รู้อนาคตอะไร
นี่เดี๋ยวลองฟังดีกว่าว่านักวิจัยเขาว่าไง

หลังขึ้นไปตามกันเมื่อศึกษาหาสาเหตุ

บางชาติเนี่ยเขาได้เอาไข่ของตนไปฝาก

คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเธอนั้น

เออยังไม่ยอมแต่งงานนะวันนี้
เพราะว่าฉันจะต้องทำงานให้สำเร็จก่อน

ยังหาผู้ชายในฝันไม่เจอหรือเปล่า

เพราะว่าต้องการจะประสบความสำเร็จ

ก่อนที่จะมีครอบครัวแล้วก็มีลูก
นักวิจัยก็ศึกษากับสตรีเหล่านั้น สามสิบเอ็ด คนเนี่ยนะคะ

สาเหตุส่วนใหญ่ที่เธอทำเช่นนั้น
ต้องใช้เงินเกือบสามแสนบาทนะคะ

อืมเพราะว่าเขาบอกว่า
ผู้ซึ่งจะเป็นพ่อตัวอย่างของลูกของเธอ
สตรีนำสมัยเหล่านั้นก็อายุอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสี่สิบสี่

มีทั้งชาวอังกฤษชาวอเมริกันชาวนอเวย์
โดยเฉพาะอังกฤษในชาติเดียวเลย

มีสตรีพากันไปฝากไข่แช่แข็งเอาไว้เนี่ย

แล้วก็เป็นที่น่าแปลกมากว่าในสตรีที่ตกเป็น
เป็นเขาเรียกว่ารถด่วนขบวนสุดท้ายส่วนใหญ่
อายุอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดปี

ก็จริง มันก็เป็นช่วงที่แบบควรจะ

กว่าที่จะไปคิดมีลูกอะคือสามสิบอัพ

ให้คุณดูแลให้ตายมันก็ยังไม่แข็งแรงจริงเหรอ
ใช่ไหมปกตินี่สามสิบเมื่อก่อนนี้

ตั้งแต่ยี่สิบนิดเดี๋ยวนี้สามสิบอัพแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ

จนเขาบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยสังคมไทยเนี่ยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุถูกต้องไหม
ยังไม่ถือว่าผู้สูงอายุ อย่างคุณอะมันข้อยกเว้นคุณนายม้า เออนี่ไง เออ อยู่ได้เลยอย่างเงี้ย เมื่อกี้มีคนบอกว่าที่โคราชฝนตกหนักแล้วนะฮะในขณะนี้
แต่ละพื้นที่อากาศของคุณเป็นยังไงภาคเหนือ
เมื่อกี้เขาบอกเชียงใหม่อากาศเริ่มหนาวแล้ว
ใช่เย็นพอฝนตกก็จะเย็นไงตามมาคู่กันไป สมัย

ได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้เยอะแยะมากมายต่างนานา
ดังนั้นเนี่ยการที่อยากจะประสบความสำเร็จ

และบางอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้ดูเก่งกว่าผู้ชายมากขึ้น

คุณจะเห็นว่าผู้หญิงโสดแล้วก็ประสบความสำเร็จ
จะมีเยอะขึ้นในยุคปัจจุบันนี้และในอนาคตต่อไปข้างหน้า
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างนั่งข้างฉันเนี่ย
ก็ยังไม่ตกร่องป่องชิ้นอะไรใดทั้งสิ้น
เพราะอะไรก็มัวแต่จะนู่นนี่คิดนั่นนั่นต่างนานา

ไม่สิเปลี่ยนได้ไงแต่ว่ามันจะมีไหม
คือคือเธอเข้าใจคำนี้ไหมคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนความคิดได้
พอมันเปลี่ยนปุ๊บมันจะมาไหม
ยังไม่รู้ จริง แล้วแล้วมันจะใช่ไหม แล้วแล้วความกลัวมันมากขึ้นพออายุมากขึ้น
ความเซ็กเคียวเนี่ยก็คือความปกป้องตัวเองเนี่ยก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้น
อะไรเห็นชัดมากขึ้นแล้วก็พยายามไม่ประมาทมากขึ้น
เธอเข้าใจคำนี้ไหมมันก็เลยมีข้อแม้เยอะมากว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด
แค่นี้เองง่ายชีวิตของเรานี้ง่าย
มันไม่เหมือนกับคนสมัยก่อนอย่างแม่เราอย่างนี้
แต่งงานมีลูกมีเต้ากันไปแหละต่างนานา ทุกวันนี้
คมเปลี่ยนไปไม่น่าตกใจใดทั้งสิ้นเข้าใจคำนี้ไหม

ง่วงนะยะฉันพูดได้แต่มันต้องมีจังหวะในการพูด
ขึ้นขึ้นได้ ง่วง เราบ้าเลย ขึ้น เห็นไหมฮะ
รายการเราอย่าไปคิดว่าจะเป็นข่าวอีนี่

นี่เมื่อกี้มีผู้ชายคนนึงเขียนมาบอก
อยากเห็นแองจี้ทั้งร่างอะแบบไม่

เพราะฉะนั้นวันนี้พฤติกรรมของคุณกรุณาเปลี่ยนไป
ข่าวมีสาระรอสักแป๊บหนึ่งต่อจากเรา

คงจะสวยเพลียวเลิศ

เอาอันนี้ดีกว่าดูอันนี้ดีกว่า มานี่ดีกว่า

คนเราเนี่ยนะมันจะมีชีวิตที่สุขได้
แล้วก็สตอบอแหลกันไปได้ทุกวันเนี่ย

ให้กินอะไรดีคะคุณแม่นี่เลย
คือคนที่ชอบกินเผ็ดเนี่ยนะจะชอบไม่ว่าจะเป็นพริกหรือว่าขิง
ถ้ายิ่งขิงกับพริกปนกันป๊าบเนี่ยนะสารประกอบที่ทำให้ขิงมีรสฉุน
ช่วยให้สามารถป้องกันพิษของสารแคปไซซีน
ซึ่งอาจจะมีฤทธิ์ทำให้เสี่ยงอันตรายของมะเร็งได้นะฮะ
ต้นพริกแล้วก็ขิงใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายมากนะ
ในครัวเรือนของบ้านเราถูกไหมคะของคนเอเชียนี่แหละ
แล้วก็ได้มีการศึกษาถึงสรรพคุณที่มีต่อสุขภาพด้วย
ผลการศึกษาบางเรื่องเนี่ยได้ส่อว่านะคะพริกอาจจะมีคุณประโยชน์
แต่ในการศึกษาอีกเรื่องสอบว่าอาหารที่อุดมด้วยสารแคปไซซีน
อาจจะทำให้ล่อแหลมกับมะเร็งลำไส้
แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของขิงได้ช่วยส่งเสริมส่วนผสมที่บำรุงสุขภาพ
คนที่กินเผ็ดมากเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ได้
อ๋อเหรอ เพราะมันไปไปนั่น มันเยอะไปใช่ไหม
เมื่อเวลาคุณกินเผ็ดมากคุณก็กินขิงเข้าไปด้วย
ป๊อกไปเนี่ย พี่โกโก้ จริงๆเกี่ยวกัน คิดถึงหนูคือหนูหน้าเหมือนมาริโอหรือสายป่านคะ ไว้ เธอรู้ไหมว่าก่อนนาง

ก็ไปพูดว่าไงรู้ไหมกับเพื่อนนางบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดฉันตายอะ เธอเอามาริโออะกับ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

พูดกับเพื่อนที่ชื่อหน่อยบอกว่าเธอจะต้องเอามา
โอกับสายป่านเนี่ยมางานศพฉันให้ได้
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นปรากฏว่าวันที่นางเสียชีวิตคือเมื่อวานนี้อยู่ดีนางก็ท้องเสียหนัก ถ่าย ท้องเสียหนัก
หนักเลยแล้วแบบปุ๊บเราก็คิดว่าท้องเสียแป๊บเดียวเรากินยากินอะไรนอนหลับก็พักผ่อนมันก็จะฟื้นตัวเอง ไม่อะอยู่ดีก็ช็อกในระหว่าง on the way ไป
ที่โรงพยาบาล ตกลงเขาเป็นอะไรเขาไม่ใช่เป็นเป็นเป็นเป็นเป็น heart attack เหรอหมายถึงว่า ในที่สุด heart attack แต่เริ่มจากท้องเสีย
แล้วก็หมดแรงไงพี่ เสียน้ำเยอะแม้ก็เลยช็อกไปอะไรแบบนี้แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลไม่ทัน
เขาถึงบอกว่าคนเราอย่าพูดอะไรเป็นลาง
คนมันจะถึงที่มันก็ถึง
มากเลยนะว่ามดดำอ่านข่าวอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าดีเจ
อะไรแอบเมียไปมีผู้ชาย เออ อะไรอย่างนั้นน่ะ ถาม ฉันหน้า ดูฉันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเรื่องแบบนี้เพราะฉันไม่ สาระ แหม้ แล้วก็จะอยากรู้ว่าใครอีก อะเอาช่วงหน้าแล้วกัน พระเอกลิ้นรัวนี่คือ ใครอะเออ โถโอ ยมาเออโอเคฮะเดี๋ยวเราพักเร็ว โอ้

ตี้ ไม่เลี้ยว ว่ามาเมากันหน้า เมาเมาใหญ่เมาใหญ่เลย โอเคพร้อมนะ มาเมาหน้าเดชน์ก่อนดีกว่าอันนี้น่ารักน่ารัก ณเดชน์กับยาย่านะคะ เด็กนี่
นี่อารมณ์ดี อืม มั้ง เห็นไหมล่ะ เตรียมรอดู ก็อย่าเริ่มอะไรอย่าเริ่มอะไร อะส่งเข้ามายั่วนางเดี๋ยวอะดูไลน์ด้วยนะคะเดี๋ยวอารมณ์อารมณ์จะ อารมณ์จะแปรปรวนเพราะไลน์ โอเคค่ะ เอานี่ก่อนดีกว่า เอาเรื่องของยาย่ากับณเดชน์
ก็เขากลับมาแล้วจากนิวยอร์กเขาสองคนเนี่ยได้ถูกสินค้ายี่ห้อหนึ่ง
ซัมติงนะก็ไปพวกนี้เนี่ยเขาก็จะแบบว่าไปดูชงดูโชว์
เป็นคนเนี่ยจัดสรรไปในลักษณะแบบนี้ก็เลยไปถามว่า
ไปนักกันไปกุ๊กกิ๊ก เห็นไหมล่ะ
ไปงานล้วนแล้วก็ไป

คนนู้นคนนี้ไปได้รองเท้ามาแค่คู่นึง
จะซื้ออะไรให้ยายาบ้างไหม

ผมก็แบบว่าไม่ได้ซื้อเซอร์อะไรหรอก
แค่ผมยังได้แค่รองเท้าคู่เดียวเลย

โอ้ยไปแบบนี้นะไปอาเจียน

อเมริกานี่เอาให้สุดเนี่ยนะ
ควรจะสักประมาณสามอาทิตย์

ใน สาม วันแรกเพราะมันจะ jet lag เนี่ยใช่ไหม พอปรับได้ปั๊บก็อยู่ไปหน่อยนะแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่เออไม่ใช่แบบว่าไปปั๊บกลับปุ๊บก็ดีมา jet lag ใช่ แล้ว ค่อยกลับ
ศไทยนู่นเป็นต้นนี่ก็เลยถามไปถามมาว่านู่นนี่นั่งไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีอะไรเลยแต่แต่แต่ แต่ แต่แต่ชาติแต่แต่เสื้อที่ทำการประมูลเนี่ย มีแต่มีแต่ แต่ค่ะแต่มาแล้วแต่

แต่ว่าทุกคนก็ประมูลไปจนถึงสามแสนเป็นแจ็คเก็ต
นะถึงสามแสนเลยซึ่งต้องขอบอกเลยนะว่า
ขอบพระคุณมากที่ช่วยกันนำทำบุญ

อุรัสยาเป็นภาษาอังกฤษ

ก็แล้วแต่ว่าโอกาสที่ดีนี่ไง
ปลายชายเสื้ออย่างนี้

เนี่ยเราบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อาจจะทำให้เพื่อนคนอื่นใส่ด้วยก็ได้นะครับ

แต่ถามว่าใส่แล้วอบอุ่นไหม

ส่วนที่คนแซวว่าทำเพราะแสดงความเป็นเจ้าของหรือเปล่า

เพราะว่าไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของอะไรใดทั้งสิ้น

แล้วยายามีเสื้อปักชื่อ ณเดชน์ไหม

เดชน์เขาตกใจเหมือนที่คุณทำอย่างนั้นเลย

ทำให้ข่าวนี้มีรสชาติมากขึ้น
เพราะจริงข่าวนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยแหละคุณผู้ชม
ก็แค่แบบว่าใส่เสื้อที่แฟนเขาจะปักให้กัน

ฉันยังปักเสื้อนะที่เป็นปากโรงเรียนให้เลย

ไปนี้ ปักกับมือเลย

ตี้รายการเดียวในประเทศไทยในยามเช้า

จะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันอะไรเกิดขึ้นในแต่ละวัน

มั้ง ไหนเรียลลิตี้อันนี้หน่อยอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยน้อง เอานี้ดีกว่า
อยากรู้จัง เธอต้องเล่ามา เพราะมีคนถามฉันเยอะมากเอาปากกามา แล้วก็เขียนไปด้วย ก็อยากรู้อีกแล้ว เอาอีกแล้วคุณแม่ยัง

นี้ถึงคิวของพระเอกเกือบดัง เกือบดัง ใช้คำว่าเกือบเหรอ ไปดู

เล่นละครเห็นผีจนมีชื่อเสียงดังไปสามบ้านแปดบ้าน
แต่น่าแปลกใจตรงที่ว่าเล่นละครไม่กี่เรื่อง
ปรากฏว่ามีธุรกิจใหญ่โตเป็นเรื่องเป็นราว มีธุรกิจด้วยอีก
เฮ้ยไม่ใช่คนที่เราพูดแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่มดดำมีเน้นใครหรือเปล่า

ว่ากวนขายนายแบบขายน้ำเครื่องพระเอกลิ้นรัวสุด

เดียวกัน เขาเคืองกัน

ลีดน้ำเป็นมือใหม่หัดเสียว
แอบแย่งสาวใหญ่บอร์ดบริหารแบงค์ดังจากบรรดา

รุ่นนี้มีอะไรทำให้ออนภาตกใจได้
อันนี้คือคุณแม่ไม่เคยรู้มาก่อน

ถ้าพูดขนาดนี้ก็รู้มาแล้วนะว่ามันน่าจะเป็นใคร

เดินสายเข้ามารับงานลีดน้ำเป็นมือใหม่

บอร์ดบริหารแบงค์ดังจากบรรดา
นายแบบขาประจำไปต่อหน้าต่อตา

วนนายแบบก็เลยขอแฉชุดใหญ่ให้ฟังต่อ
ว่าพระเอกลิ้นรัวที่มีแฟนคลับหนาแน่น
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมารับงานใต้ดิน
อาชีพรีดน้ำเป็นอาชีพเสริม
ที่สำคัญดูเหมือนว่าจะรุ่งซะด้วย

เพราะเข้าสู่วงการขายน้ำมาไม่ทันเท่าไหร่
แบงค์รุ่นใหญ่กระเป๋าหนัก
หลงประเคนให้ทุกสิ่งสัตว์
ล่าสุดถอยบิ๊กไบท์คันละหลายแสน

ขับไปตากแดดตากลมเล่น
พร้อมทิพเทกระจาดไปรีดน้ำกันไกล

ฮ่องกงแค่นี้ ไม่ไม่ไป
ใช่เหรอ คนที่คิดเหรอ เห็นไหมล่ะ ใช่เขาเป็นแก๊งไงหลายคน อ๋อเหรอเหรอเหรอ เขามีหลายค

แต่ว่าไอ้คนที่มาใหม่เนี่ย

เห็นผี ละครอะไรวะเห็น

ช่องไหน คือละครเห็นผีมันก็เยอะมากแล้วแบบว่า ไม่ได้ บอกไม่ถูก ไม่ได้ดังมาก
ไม่ใช่เรื่องแรกที่เขาเล่นเห็นผีแต่หมายว่าเล่นเรื่อง ที่ดัง
ไม่ได้ดังมากหรอกคนนี้ใช่ไหมจริง จนมีชื่อเสียงเล่น
ละครเห็นผีจนมีชื่อเสียงดังไปสามบ้านแปดบ้าน
แต่น่าแปลกใจตรงว่าเล่นละครไม่กี่เรื่องมีธุรกิจใหญ่โตเป็นเรื่องเป็นราว
ผีอะไรไอ้เจ้ ไหนหันมานี่ แล้วเวลาแบบมีข่าวอย่างนี้ที่ไรนะคิด
ใช่เหรอ แล้วใครอะ ตกลง อ๋อนางเป็นพระเอกเหรอ
ใช่ ตกลงใช่คนที่เราคิดเหรอ?
เล่นที่ที่มีผีเนี่ยเนี่ยเนี่ยผีดังเนี่ยผีตัวเนี้ยดังมาก เข้าใจว่าผีตัวเนี้ยดัง
แต่ปัญหาคือพระเอกคือใครเราจำไม่ได้
โอ้ ผีดังกับพระเอกคือใคร ใครอะ พระเอกอะ จริงเขาตบปากเธอ
โอ๊ย ใครเป็นคนเขียนเธอต้องบอกด้วยอักษรย่อเราไปเอามาจากไหน ตกลงคือใคร
คนที่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ เอาอีกแล้ว ใช่เปล่าอะ
ใครที่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอตกลงคือใครเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอตกลงคือใครเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ
มีคนถามฉันเรื่องนี้มากเลยอะ ใครคะ?
ที่เมื่อวานพี่เหมียวอ่านเหรอ เออใครอะ
เมื่อวานหนูไม่ได้มา เมื่อวานพี่เหมียวพูดถึงข่าวใครคะ
มีอักษรย่อมีอักษรอะไรกันอีกแล้วเหรอเมื่อวานเนี้ย เมื่อวาน
ทางบ้านต้องกำลัง แต่ทุกวันนี้ คนโทรมาเยอะมากเลย ใครก็ไม่รู้ มีแต่คนถามก็ ใครอะ
คุณเอาข่าวแบบนี้มาปุ๊บเนี่ยคนก็จะสงสัยเยอะมากว่าคือใครอะคะ
แล้วมันไปเอาอย่างเนี้ยไม่ใครอ่ะจริงเหรอยากแล้วเนี้ยใครอ่ะ
ที่ดีด้วยเหรอ ไม่เขาออกกำลังกายพี่นุ๊กแล้วเขาแข็งแรงมากนะคะ
กับสามีรุ่นน้องมูฮามัติอากิมนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเมื่อต้นเดือนเมษาก็จัดพิธีไปที่เรียบร้อยแล้วที่มาเลเซีย
ซึ่งที่บ้านเกิดของฝ่ายชายเมื่อวันที่เก้ากรกฎาที่ผ่านมานะคะ

เพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของลูกชายทั้งสองคนนะคะ

มีข่าวดีแล้วตนตั้งคันได้เกือบสองเดือนแล้วนะคะ

แต่ก่อนแต่งงานก็ตรวจเจอเนื้องอกที่มดลูกสี่ก้อนด้วยกัน

ผ่าศูนย์กลางประมาณสิบเซนติเมตร
โดยตอนนี้ก้อนเนื้อก็มีอาการโตขึ้นเรื่อย
จากการมีเลือดไปเลี้ยงเด็กแล้วก็ไม่สามารถผ่าตัดได้
ทั้งนี้ก็ไม่ใช่เนื้อไม่ดีไม่มีค่ามะเร็งอะไร

แล้วก็เดี๋ยวจะจัดการกับก้อนเนื้อนั้น

ลูกคนที่สามได้น่าจะได้ลูกชายอีกหรือเปล่า

เป็นคนที่ถ่ายรูปขึ้นมากเลยเนาะ แต่ดวง แต่แต่ดวงนุกสุธิดานี่เป็นคนได้ผู้ชายตัวไม่สูงเนาะ อืม ทำไม ถึงตัวจริง
เพราะว่าพ่อของเด็กสองคนปาแปง กับอะไรนะ ปิ๊ปโป้ก็ไม่ตัวไม่สูง คนนี้ก็ตัวไม่สูง ปาแปง ปิ๊ปโป้
พอกัน พี่นกตัวเล็กไงก็ได้อยู่ พี่นกเป็นคนตัวเล็กๆตัวเล็ก จริง ก็เขาตัวเล็กอะ

เรื่องกระเป๋าของน้องมิ้นเราจำได้ไหม

นางบอกนางบินไปเอามาแล้ว แล้วก็บางใบเนี่ยก็ให้คน เอาไปเอามาแล้วเหรอ

นางเอกมิ้นพิชยาไปนะฮะมีนมีนมีนมีนเนี่ยนะฮะ
น้องคนนี้ดูหน้าตาไว้อย่างนี้ สวยนะ
พูดถึงมาอย่างยาวนานในโลกออนไลน์นะตอนที่เธอไปต่างประเทศก็แค่สิงคโปร์มั้ง
แล้วก็ไปซื้อกระเป๋าแอร์เมสเยอะแยะเต็มไปหมดนู่นนี่นั่นต่างนานามา
เป็นกระเป๋าหรูหราเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ ไม่ได้เอากลับมา
เพราะว่ามีข่าวบอกว่านี่เยอะขนาดนี้เนี่ยต้องโดนภาษีเล่นงานแน่เลย
นางบอกเมาเปล่าเปรี้ยวมาก็เลยไปถามนางเลยทันทีตกลงเป็นยังไง
นางก็บอกว่ากระเป๋าเอามาแล้วค่ะแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วอะค่ะเพิ่งไปเอาออกมาเอาออกมาเอาออกงานด้วยแล้วนะคะ
มิ้นก็เรียบร้อยไปแล้วล่ะค่ะก็มีใบเสร็จนะคะนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มองว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ถ้ากระทบกระเทือนจิตใจใคร
ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงแล้วเป็นของขวัญวันเกิดของมิ้นเองค่ะ
ซึ่งก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะที่ทำมา ถ้าเกิดทำอะไรให้ใครหลายๆใจหลายๆคนไม่สบายใจนะฮะ
ก็ไม่เป็นไรมั้งคะมิ้นเลือกมีความสุขคนเดียวอยู่บ้านเนี่ยนะคะ
มีใบเสร็จค่ะแต่ใช่ซื้อของมันต้องมีใบเสร็จนะหนู
แต่ก็จริงไงก็เรื่องมันก็เงียบไปแล้วค่ะก็ไม่อยากที่จะให้ใครเป็นเรื่องเป็นเรื่องขึ้นมาอีกนะคะ
ก็บินไปเอาเองอะค่ะบางส่วนเราก็ปล่อยให้พี่ที่เขาอยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
คือปล่อยให้หมายถึงขายให้ ปล่อยการปล่อยของเนี่ย มันก็ปล่อย ว้ายเขาบอกว่าขายเหรอคะ พี่เดี๋ยว
เราจะปล่อยแอร์เมสไปง่ายโดยที่ไม่เอาตังค์
หรือว่าเขาฝากเขาให้พี่น้องเขาหรือเปล่าเขาอาจจะมีพี่น้องอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้
มั้ง นางมีพี่น้องน่ะเนาะ ไม่รู้อาจจะมีญาติมีอะไรอย่างงี้
ทำถูกกฎหมายทุกอย่างนะคะชัดเจนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
ถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมีการติดตามค่ะ
สอบสวนที่ถูกต้องชัดเจนค่ะตัวมิ้นเองเนี่ยทำหน้าที่เสียภาษีเรียบร้อยค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมนะคะเป็นหน้าที่ของคนไทยค่ะนะฮะ
เชื่อว่าทุกคนยังจะซื้อได้เป็นปกติค่ะ มีความสุขค่ะ
เคสของบินนี่ก็เป็นเคสที่เรียกว่าเฉพาะมินแล้วกันนะคะ
ไม่ต้องไปกังวลนะคะเพราะว่าการซื้อ มีมานั่งอยู่ตรงนี้เลย
การซื้อเนี่ยนะคะเข้ามาเนี่ยใช้นะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหาย
จริงไหมคะฉันมีเงินฉันก็ซื้อนะฮะ
เหรอคะ นางว่า อันนี้อันนี้ พูดเองใช่ไหมคุณแม่
พูดไปเอง แล้วก็สบายใจมาตั้งนานแล้ว
ค่ะเพราะว่าทำถูกต้องค่ะทำถูกต้องก็ดีแล้วค่ะ
ตัดผมแล้วดูหน้าตาสดใส หน้าเด็กด้วยมีคนบอก

ว่าอารมณ์พิธีกรจะเป็นยังไง
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาฮะ

นี่ไงหน้าใหญ่โตเลยเนี่ยในไทยรัฐดูสิ

พี่เขาไม่ใช่กรอบเล็กนะคะ
หน้าใหญ่โตหน้ายี่สิบเจ็ดหน้าบันเทิงมาเต็มค่ะ
ส่วนเออเลิศว่ะนางว่า นางว่า เอาสิเอาสิ
เนี่ย จินอะไรเนี่ยคุณ

ก็ไปเป็นผู้จัดอีพริ้งคนเริงเมือง

ตัดสินใจจัดมิตติ้งกินข้าวสังสรรค
นักแสดงทีมงานที่ร้านหนึ่งเนาะ
นะแล้วก็ปรากฏว่าอยู่ดีอยู่เนี่ย
ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญคุณจินจรินธรรมวัฒนะเนี่ย
สามีของหนิงโผล่มาพร้อมกับดอกไม้ช่อใหญ่
สร้างความเซอร์ไพรส์กับทุกคนต่างคาดเดาไปต่างนะว่า
เฮ้ยวันนี้วันเกิดยายนิงหรือเปล่า
หรือวันครบรอบแต่งงานหรือเปล่า
หรือว่าจะมาคุกเข่าขอเมียแต่งงานรอบสองหรือเปล่า
แต่เรื่องที่ทุกคนไม่คาดเดานั้นเกิดขึ้น
เพราะภาพที่เห็นจินเดินตรงเข้ามาหานิง
พร้อมกับยื่นดอกไม้อธิบายเหตุผลกับทุกคนว่า

เพราะวันนี้ทำผิดกับเมียหรือทำผิดกับภรรยา
ทำให้ภรรยาโกรธอย่างหนักเลยต้องมาง้อว่ะ

ทำไมต้องมาง้องานแถลง meet and greet เนาะดี

เป็นพยานร่วมกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นึกออกไหมเออไม่ได้ง้อ
เพราะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันมาจึงกล่าวขอโทษ
แล้วก็ยื่นดอกไม้ให้กับหนิงเนี่ย

ดาราดาราก็บอกหอมเลยหอมเลยหอมเลย

ทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่หวานชื่นเลย

ก็ตามภาษาสามีภรรยากันแหละเหมือนลิ้นกับฟันก็ทะเลาะกันบ้าง

แล้วก็เป็นผู้จัดต้องมาดูแลงานทุกอย่าง
นัดกองเจ็ดโมงหกโมงเนี่ยอีหนิงก็ต้องถึงกองแล้ว
คือมันก็แบบเวลาคนมาทำงานเหนื่อยเหมือนพวกเรากลับบ้านไป

แต่เป็นนิสัยส่วนตัวบางเรื่องที่หนิงไม่ชอบ

แต่ก็ไม่อยากมานั่งพูดเดี๋ยวมันจะดราม่าอีก
เอาเป็นว่าทุกอย่างเคลียร์กันได้
ซึ่งหนิงก็เลยบอกว่าใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
แต่คู่นี้ก็ประคองความรักจนลูกโตแล้วเนอะ

คุณม้ามีอะไรจะสอนไหมคะยายเม้าสอนหญิงเชิญค่ะ
ใหญ่เมา โอเคนะ โอเคคือ
ก็ดีแล้ว เออก็ดีแล้ว
พี่หนิงเขาก็คงรู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมคุณแม่

ปกติแต่ละปีก็จะมีหนังไทย
เขาก็จะคัดเลือกกันไปว่าปีนี้เนี่ย

เพื่อจะเข้าชิงรางวัลเกียรติยศออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเก้า
โดยทางสมาพันธ์ก็ได้พิจารณาคัดเลือกนะคะ
หนังเรื่องอาปัดเป็นตัวแทนหนังไทย
เพื่อไปชิงในสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมนะคะ
ซึ่งถูกคัดเลือกจากกรรมการทั้งหมด แปด ท่าน
อาปัดก็ได้รับเสียงคะแนนข้างมากจากคณะกรรมการ

ก็ต้องรอดูว่าจะได้หรือไม่ได้
ไม่เคยได้เลยสักปีหนึ่ง

เขาบอกมีโอกาสลุ้นนะในเวทีออสไป

เคแล้วไม่คือไปให้เขาดูว่าโอเคไหม
ไม่ได้หมายถึงว่าคือใครไปหมดก็ได้

หนัง จะมีไม่ใช่ไม่มี หนังต่างประเทศยอดเยี่ยม
ซึ่งส่วนมากก็จะเป็น

เป็นหนังชีวประวัติเป็นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆของของไทยก็มีหลายเรื่องนะอย่างเรื่องเซิร์ชเนี่ยมหาสมุทรสุสานธุดงค์วัดสแนปแค่ได้คิดถึงอะไรหนังประเภทนี้ค่ะก็จะมีการส่งไปแต่เขาก็เลือกแล้วว่าน่าจะเป็นอาปัตนี่แหละที่ไป อีกข่าวหนึ่งไม่

เจอกันแต่แน่นอนเมื่อวานนี้คนกลัวกันเหลือเกินว่าวันนี้ฝนจะตก

นี่น้ำท่วมขังหลายพื้นที่เลยฮะทาง

นี้น้ำจะท่วมขังพื้นที่ไหนกันบ้างนะฮะ
คุณมิ้วกับคุณมิ้นรออยู่
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ